ทีมข่าวของเรายังคงพยายามหาคำตอบให้นะคะ
คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปต่อเนื่องหลายวันแล้ว
แล้ววันนี้ได้ภาพนี้มา

เป็นดวงไฟแบบนี้เลย
นี่เจอทุกวันเลยนะ เจอทุกวันจริงจริงเมื่อวานก็เจอ
ชาวบ้านในพื้นที่มาปูเสือรอดูก็เห็น วันนี้ก็เห็น
คุณปียชาตินักข่าวของเราบอกว่าวันนี้ฝนตกด้วยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าเออฝนตกฟ้าปิดอาจจะมองไม่เห็นอาจจะไม่มีผีอะไรออกมา
ครับ คนในพื้นที่บอกว่ายิ่งฝนตกอะ กระสือชอบ ยิ่งฝนตกอะยิ่งเจอ เหรอ
แล้วเจอจริงเจอดวงไฟนะยังไม่รู้ว่าเป็นกระสือหรือเปล่านะ
มันอยู่ไกลอะนะก็ไม่รู้เป็นอะไรอะค่ะนี่คุณมดดำพิธีกรดังเขาก็รอดูอยู่
คุณผู้ชมในเฟซบุ๊กก็รอดูอยู่ค่ะที่ฉันอ่านทุกข้อความนะคะ
อ่านทุกคอมเมนต์อ่านอยู่ เจอนะ

นี่คือภาพวันนี้เลยนะคะบอกพี่กัดนิดนึง
คุณผู้ชมคะคือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอมาหลายวันแล้วใช่ไหม
เมื่อวานทีมข่าวของเราไปก็เจอวันนี้ก็เจออีกค่ะ

นางเย็นฤดีเจริญลาบอายุยี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์หนึ่งฝันว่าเห็นกระสือ
รูปร่างเป็นผู้หญิงแต่หน้าตาน่ากลัวมากครับ
แล้วเหมือนที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กกระสือมีแต่หัวกับไส้
เขาบอกเขาฝันเห็นแบบนั้นจริงอย่างนั้นเลยนะลอยมาหน้าบ้าน
แล้วก็ลอยเข้ามาในบ้าน เธอเปิดประตูบ้านทิ้งไว้กระสือลอยเข้ามาได้ อืม
พยายามจะไล่กระสือก็ลอยหนีไปอันนี้คือฝันนะครับ
แล้วเธอก็ตื่นขึ้นมา ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
ชาวบ้านบอกว่าเห็นดวงไฟประหลาดเธอก็เลยตกใจว่าเอ้ยเธอเพิ่งฝัน
ฝันเห็นกระสือมีแต่หัวกับไส้ลอยเข้าบ้านมา
แล้วเป็นหน้าผู้หญิงแบบหน้าตาน่ากลัวมาก เธอก็เลยเล่า ให้กับคุณยายฟัง
โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ในฝันนะในฝันนะ
ก็เห็นมันร้อยเขาบ้านเปิดประตูบ้านไว้มันร้อยเขาจ้ะแล้วหนูก็ไล่ออกมามันก็ออกมา
ก็คือฝันจะโดนแล้ว จ้ะได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
ก็เว้าสู่ยายฟังจ้ะตอนแรกไม่ได้แก้ความฝันให้ยายฟังแล้วก็มาแก้ให้ยายฟังเมื่อวานนี่จ้ะ
ก็เพราะว่าย่านก็เลยแก้ความฝันให้ยายฟัง

เห็นดวงไฟประหลาดลอยอยู่ในพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านอะอืม
ไม่รู้ว่ากระสือหรือเปล่าหรือผีโพงเธอก็เลยตัดสินใจเล่าให้ฟังดีกว่า
เพราะฝันเห็นกระสือเลยอะ จะได้แก้อาถรรพ์ด้วยยายก็บอกวิธีอะไรไปแล้ว
อืมโอ้ใช่หรือเปล่าเนี่ยมันคืออะไรนะ
ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงที่บ้านวังไอ้จีดนะคะ
นางนงเยามูลตรีประถมอายุสามสิบสี่ปี อืม
เธอบอกว่า เมื่อคืนเธอก็ฝัน เหรอฮะ
บอกว่าตอนสี่ทุ่มกำลังจะนอนครับ
ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนตอนนั้นหลับอยู่เหมือนกับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะ
อืมแล้วฝันว่าได้ยินเสียงคนแก่มาเรียกมาเคาะที่ประตูบ้าน
เธอก็เปิดไปดูเป็นผู้หญิงแก่ค่ะมีแต่หัว
กับไส้ แล้วมีดวงไฟส้มๆเขียวๆเปล่งแสงออกมา แล้วลอยไปตามทาง อื้อหือ
บอกตอนนั้นกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่รู้ฝันหรือจริงอะ นี่แบบนี้เลย
ไปฟูบนู่นเลย ใช่เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา อ่า
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นดวงไฟประหลาดบ่อยค่ะครับ
แต่ไม่เคยฝันนะคะเมื่อคืน
พอกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเห็นแบบนี้เธอเลยตัดสินใจ
เปิดไฟนอนก็แล้วกันเพราะกลัวค่ะ เอางั้นเลยนะ
มีคนมาเอิ้นผัวฉันว่าสอนเปิดประตูให้แน่
สามสี่เทียน่ะการลุกลุกคือจังแบบลุกมาเบิ้งอะ
ก็เลยจ้าในความฝันก็ลูกมาเบิ้งบัดนี้ก็บอกว่า
สอนอย่าลุกก็เลยกลับเข้าไปนอนต่ออีกบ่เห็นคนเปิด
ประตูมันก็ออกไปตามออกไปตามทางหมาก็เห่าในความฝัน
ก็ที่ว่าเห็นก็เห็นแบบเป็นเงาเงาคนแบบบ่มีโตน่ะ
มีตั้งแต่หัวกับกับใส่นั่นนะแล้วก็เป็นแสงนะจ๊ะ
เปิดไฟนอนจ้ะ ย่านไหล
ทีมข่าวไปคุยเพิ่มเติมมานะคะ ไปคุยกับนางหนูพร ครับ
บุญจันทร์อายุห้าสิบเก้าก็ถือว่าเป็นผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่นั่นแหละ
ครับก็บอกว่าดวงไฟประหลาดที่เห็น
อาจจะเป็นอาถรรพ์ของคุณสัยวิชาอาคมของผู้เท่าผู้แก่สมัยก่อนหรือเปล่า
อืมป้าหนูพรบอกว่าเคยได้ยิน เรื่องของตาศรีดาค่ะ
บอกว่าเล่นของมีอาคมตาศรีดาคนนี้
เลี้ยงว่านผีโพงเอาไว้ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตาศรีดาเนี่ยนะ ครับ
เป็นคนมีวิชาอาคมอยากลองของวันหนึ่งตาศรีดา
ไปเจอกับพระทุดงรูปหนึ่งค่ะชื่อหลวงพ่อหิน
ก็มีการใช้อาคมต่อสู้กันที่บริเวณเขาน้อย
ใกล้ใกล้กับจุดที่คนในพื้นที่เขาเจอดวงไฟประหลาดมาหลายวันนะคะ
แถวนั้นเรียกเขาน้อย ครับ ตรงนั้นเลย ตาศรีดาอยากลองของลองวิชา
ก็เลยปล่อยผีโพงไปกวนใจหลวงพ่อหินที่กำลังทุดงอยู่อืม
สู้กัน หลวงพ่อหินร่ายอาคมครับ
ปล่อยลำแสงจนผีโพงหนีกระเจิงเพราะโดนอาคมของหลวงพ่อหิน
นี่ค่ะป้าหนูพรบอกว่ายืนยันว่าอ่า
เรื่องที่เล่าไปอะสมัยก่อนอะเห็นกับตานะเหรอ
เห็นกับตาจริงนะที่เล่าอะ
สาธุสาธุพุทโธสโมสังโกแม่
ตั้งแต่กี่แม่ยังก็ไปบ้านนี้
พอพอสีดาน หลวงพ่อหินมาอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพิ่นสู้กันไหม
ของเพิ่นน่ะ นี่แหละว่ากันตอนนี้ล่ะจบ ได้ยินข่าวบ่ว่าเพิ่นเล่นของ ก็บ่เล่นจังไดเพิ่นสู้กันน่ะ
เพิ่นเล่นของแม่นแม่นอีดี

ที่แม่เถาก็สัมผัสแม่เนี่ยเห็นค่ะ
ทีนี้เพิ่นมานั่งเอาเลขอยู่นี่

บ่เป็นคนตีกันเด้ของมันตีกัน แล้วคิดว่าแสงไฟมันเป็นแสงไฟอหย่าง ออกไก

แม่นบ่แม่นก็ว่าสั่นล่ะคืนแล้วคืนแล้ว

พ่อพ่อพ่อเขาบ้านไปกินเขากัน ไปกินเขาออกมา
ออกมาเห็นอีกแล้วคุณอยู่มองนี้บ้านเนี่ย
ก็เป็นเรื่องเล่าของคนในพื้นที่หมู่บ้านวังอ้ายจีด
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมินะคะ ครับ
บอกว่าสิ่งที่เขาเล่ามาทั้งหมดคือเรื่องจริงเคยเห็นกับตา
เล่าให้นักข่าวของเราฟัง เอาล่ะทีนี้ ครับ
มาดูภาพล่าสุดวันนี้กันนะทีมข่าวของเราก็ไปปักหลักรอนะคะ
เพื่อพิสูจน์แสงไฟประหลาดอีกรอบหนึ่งครับ
เมื่อวานนี้คือเห็นไกลไกลหน่อยอ่าใช่ฮะ
ฉันก็แอบแซวไปว่าไปดูให้ใกล้กว่านั้นสิ
แบบใกล้ใกล้เลยซูมไปเลยให้เห็นชัดชัดว่าดวงไฟอะ
คือกระสือจริงหรือเปล่า ใช่ เมื่อวานนี้เห็นสองดวงนะ
ขาวขาวหน่อยนี่วิบวิบวับวับจริงอืม
แต่ก็เห็นชัดว่าเป็นดวงไฟจริงจริงนะอืมนี่
อันนี้คือวันนี้นะฮะแต่ว่าเรา ทำภาพแบบเร็วอะค่ะ
เร็วหน่อยอ่า คุณปิยชาติคงถิ่นบอกว่า
มันจะไปใกล้มากไม่ได้อะค่ะ ทำไมฮะ
เพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นไร่มันสำปะหลังอ่า
ติดกับเขาน้อยครับเป็นภูเขาลูกเล็กที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
อืม แล้วก็มีกระท่อมแค่สามสี่หลังนะ ไม่มีบ้านคน ครับ
ไม่มีรถใครอืมนี่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นค่ายทหาร
ไม่มีใครอยู่อะไรยังไงเยอะ ไม่มีมีแค่กระท่อมสามสี่หลังเล็กเล็กอะ
เป็นเหมือนเพลิงพักไว้หลบแดดหลบฝนตอนทำไร่อะ ก็เป็นเขาน้อยละ
เป็นเขาแล้ว ไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำคุณภาคภูมิตรงนั้นน่ะนี่ค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราเตรียมโดรนไปเลยนะคะ จะขึ้นบินไปปะทะกับกระสือเลยนะคะ ครับ
จะไปจับกระสือ เตรียมโดรนบินไปแบบประกบกระสือเลยอะ
แต่ว่าช่วงค่ำฝนตกค่ะฝนตกครับคุณปียชาติก็พยายามสังเกตดู
พยายามจะเอ๊ะยังไงดีจะเอาโดรนขึ้นบินดีไหมฝนตกอืม
ชาวบ้านบอกแบบนี้ฝนตกอะยิ่งดี ดวงไฟมันจะเยอะ ครับ
เพราะผีกระสือผีโพรงจะมากินเขียดอ๋อยิ่งฝนตกยิ่งเห็นยิ่งเจอ
ก็เลยไปกัน แต่ถ้าฟังจากทำเลพื้นที่ก็แสดงว่าแถวนั้น นี่ไง
ไม่มีค่ายทหารที่เขาจะยิงเยิงอะไรซ้อมเสริมอะไรไฟหน้ารถ
การฉายไฟอะไรขึ้นไปก็ไม่มี ใช่ไงคุณภาคภูมิ
เลยเอาจริงจริงก็ก็ต้องสงสัยแหละว่าดวงไฟอะไรกันแน่อืม
นี่ค่ะทีนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ไม่รอช้าใช้โดรนนะคะ
นี่โดรนของเราบินไปใกล้ใกล้ โดรนค่ะ อันนี้แสงโดรนนะฮะ
อันนี้โดรนค่ะ อุ้ยน่ากลัวกระสืออีก ดูสิ มีตาสองดวงเดี๋ยว
นี่คือโดรน โอ้โหเขียวเขียวแบบอันนี้โดรนนะ
เดี๋ยวกระสือตกใจป่ะน่ะบินไปใกล้อย่างนั้นอะครับทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราพอเอาโดรนบินขึ้นไปอะนะอืมก็เจอดวงไฟจริงจริง ครับ
ดวงไฟที่เจอล่าสุดวันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่โดรนแล้วนะ
อันนี้คือดวงไฟ ที่เราถ่ายได้ ที่เจอจริงดวงไฟประหลาด
สีส้มส้มแดงแดงอะค่ะ อันนี้คือที่ถ่ายได้โดยโดรนใช่ไหมฮะ
ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่แสงไฟของชาวบ้านคือใช้โดรนบินไปใกล้ใกล้
เพื่อถ่ายให้เห็นภาพชัดชัดแล้วได้ภาพนี้มาอ๋อนี่ไง
ปียชาติบอกผมได้ใกล้สุดคือเท่านี้ อืม นี่ค่ะ
ฝั่งซ้ายนี่คือโดรนของเรานะฮะส่วนขวามือที่มีวงแดงแดงเนี่ย
คือแสงไฟที่โดรนของเราจับภาพได้ถ่ายได้อืมอ๋อแสดงวันนี้เจอสองดวง
ใช่ไงเนี่ยดูสิคุณปียชาติก็เลยบอกว่า
ผมก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีอะว่าคือดวงไฟอะไร
จะฟันทงว่ากระสือก็เดี๋ยวจะโดนตำหนิเอาอืม
แต่ถามว่าเห็นไหมก็เห็นแบบนี้จริงจริงครับ
เห็นดวงไฟจริงจริงส้มส้มแดงแดงแบบนี้จริงจริง เออ
คุณผู้ชมว่ายังไงคะ ว่านี่คืออะไรกันแน่
มันก็มีทางเดียวก็คือ ต้องไปต้องไปจนถึงจุดนั้น
แต่ว่าก็อย่างที่คุณปียชาติบอกสุดแล้วมันคือเขาแล้วพี่
ใช่ไงคือบอกว่ามันไปได้ไม่ไกลกว่านี้แล้วอะ
คือได้เท่านี้จริง ชาวบ้านใน พื้นที่ เขาเลยตั้งข้อสังเกตแบบนี้คุณภาคภูมิ มันติด แล้วก็เป็นพื้นที่เขาแล้ว
เขาบอกว่าเห็นติดติดติดติดกันทุกคืนแบบเนี้ยอ่า
โพงหรือผีกระสือหรืออะไรก็ตามที่เป็นดวงไฟอย่างเงี้ยครับ
ตั้งใจจะมาสื่อสารหรือจะมาบอกอะไรกับชาวบ้านหรือเปล่า
คือตั้งใจจะมาให้เห็นทุกคืนทุกคืนทุกคืนแบบเนี้ยอืม
คือเหมือนกับอยากจะบอกอะไรหรือเปล่าหรือให้อยากให้ชาวบ้านไปทำบุญ
หรือหรือจะมาบอกอะไรอะครับอืมนี่ค่ะ
ก็ทิ้งท้ายไว้ให้เป็นปริศนาแบบนี้แล้วกัน